กรณีที่ตำรวจสนบางเขนเขามีการตั้งด่านเมาแล้วขับตรวจจับนะฮะ
ก็ปรากฏว่าไปตรวจจับได้สำหรับสาวเน็ตไอดอลคนหนึ่ง
สาวคนนี้เขามีผลงานในการถ่ายภาพลงเพจ
ที่ชื่อว่าเพจคับอีหนุ่มหลายคนอาจจะเข้าไปดูนะฮะ
เพราะว่าเพจครับอีจะเป็นการรวบรวมนางแบบ
ถ่ายเซ็กซี่ทับอีไม่ต้องอธิบายก็นี่กันแล้วนะฮะ
แต่ท้ายที่สุดนะฮะก็ถูกจับนะครับสำหรับสาวคนนี้

ตำรวจสนบางเขนควบคุมตัวนางสาวนันทนิษฐ์สมานประธาน
หรือว่าเจนอายุ ยี่สิบสาม ปีเน็ตไอดอล

หลังถูกวัดปริมาณแอลกอฮอลที่ด่านตรวจ

แล้วก็พบว่ามีปริมาณสูง หกสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ที่ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ

ไปกินข้าวที่ร้านกับเพื่อนและผู้ใหญ่ที่เคารพ

โดยได้ดื่มแชมเปญฉลองกันที่ร้าน

เพื่อเดินทางกลับที่พักย่านแจ้งวัฒนะ
กระทั่งมาพบด่านตรวจแล้วก็ถูกตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์

ครั้งหน้าจะไม่ทำผิดแบบนี้อีกนะครับ
ก็คือไปปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนมาค่ะ
ก็ไม่คิดว่าจะเมาแล้วก็ขับ

ถ้าแบบว่า ผิดหรือว่าอะไรก็ขอโทษด้วยละกันค่ะก็ไม่มีแล้วเพราะว่าครั้งแรกก็ยังไม่เคยค่ะ
นะครับตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาและฐานขับรถ
เมาสุราและอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวได้
หลังวางเงินประกัน สองหมื่น บาท
ก่อนนัดนำตัวไปส่งดำเนินคดีที่ศาลอีกครั้ง

สำหรับนางสาวนันทนิษฐ์ก็เป็นเน็ตไอดอลคนหนึ่งแล้วฮะ
ที่มียอดผู้กดไลค์ติดตามกว่า สอง ล้านคนนะครับ
มีนางแบบหลายคนนะคะในเพจครับอี

เหรอฮะ